ถูกต้องแล้วนะคะเพราะว่ามันคือเมนูที่มีชื่อว่า อะไร
เต้งไข่แมงมัน

แล้วก็๑ปีมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ
ไปกันที่จังหวัดพยาวเลยเจ้า

แบบนี้เขาเรียกว่าเต้งไขมัน

หรือว่าไข่แมงมันที่แม่ค้าเขานำมาขายในตลาด

เพื่อให้ผู้คนซื้อไปประกอบอาหาร
เพราะว่าหนึ่งปีจะมีเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะจ๊ะ

เพื่อสืบสายพันธุ์ไว้ตามรูในดิน

ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเอาไข่แมงมัน
หรือว่าเต้งแมงมันห่อใบตองกล้วย
นำมาวางขายแบบที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นี่แหละ

หลังจากขุดไข่แมงมันออกมาจากดินแล้วนะคะ

ทำความสะอาดเอาเศษดินออกก่อน
ส่วนเมนูที่จะเอามาทำ

นำไปใส่แกงผักกาดจ่อมไข่แมงมัน
หรือว่าจะทอดใส่ไข่เป็นเหมือนไข่เจียวเหมือนไข่มดแดง

นอกจากนั้นก็มีอีกหลายเมนูเลยล่ะ
แล้วก็มีรสชาติอร่อย
นุ่มมันหอม

ราคาซื้อขายทั่วไปกิโลกรัมละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเลยนะคุณ
แพงอยู่นะ แพงมากหรือว่าเป็นกองกองเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่ในกองละยี่สิบบาทนะจ๊ะ
โอ้โหถือว่าสร้างรายได้ดีเหมือนกันนะ
อะก็เป็นอีกหนึ่งความอร่อยของผู้ที่ชื่นชอบไข่แมงมัน
อาหารอร่อยของคนภาคเหนือนะคะแล้วก็
หาทานได้ยากด้วยเป็นของแปลกด้วย
ก็คือสามารถนำแมงมันมาทอดกรอบแล้วก็กินเป็นอาหารได้เหมือนกัน
น่าลองน่าลองน่าลองถ้ามีโอกาสนะ
ที่ชอบรับประทานอาหารประเภทแบบ
ทอดนะที่หากินยากก็ไปลองรับประทานกันได้นะ
แล้วหรือว่าเดี๋ยวใครที่เคยชิมเคยทาน

แต่ไม่รู้ว่าชอบไข่แมงมันหรือเปล่า

เอ้าไปดูกันที่อีกจังหวัดอื่นกันบ้าง

แมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมาก

โอ้โหสร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมส่วนที่จังหวัดซูริน
ไม่น่าเชื่อเขาจับแมงป่องมาขายได้ด้วยเหมือนกัน

นี่คือเหล่าบรรดาชายชะกันที่ลงมาจับแมลง จับอ่า

นี่แหละครับชาวบ้านธนงรัฐตำบลเมืองทีอำเภอเมืองสุริน

นี่เลยจับเอาจอบเอาเสียมมาขุด
หารูแมงป่องนี่แหละ
แมงปองกันเพื่อนำไปประกอบอาหารแล้วก็แบ่งขายนะ
เขาบอกว่ารายได้ดีมากเป็นช่วงของรายได้เสริมในช่วงหน้าแรง
สำหรับแมงเขาเป็นแบงค์ปองนา ภาษาพื้นบ้าน ท้องถิ่นเขมรจังหวัดสุรินทร์ เขาเรียกว่า อ๋อ เป็น แมงป่องนาตัวใหญ่มาก

ถ้าไปแถว นั้นก็เรียก พญานะไม่ได้เรียกแมงป่องอุ๊ยใหญ่มาก

ทานได้ด้วยคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อ
โดยผู้สื่อข่าวเขาไปถามนายบันทิตยืนยาว
อายุสามสิบแปดปีนะครับและเป็นชาวบ้านที่จับกลุ่มกัน
ประมาณห้าคนบอกว่าส่วนใหญ่แมงป่องจะขุดรูซ่อนตัวอยู่ตามคันนานะฮะ
วิธีสังเกตคือสังเกตรูของแมงปองนาก็คือไม่ยากเลย
บอกรูมันจะเป็นวงรีแตกต่างจากรูปูที่เป็นวงกลมนะครับ
ดินปากรูจะเป็นขุยซึ่งเป็นรอยที่แมงป่องนั้นเดินเข้าออกเมื่อขุดได้
จำนวนเท่าที่ต้องการก็นำมาแยก

ตัวเล็กตัวใหญ่ตามไซส์เลยทีเดียว
เขาบอกว่าตัวใหญ่ที่กำลังตั้งท้องจะคัดเอาไว้สำหรับประกอบอาหารนะ
เขาบอกว่าทำได้สารพัดเมนูทั้งทอดทั้งทำน้ำพริก
แต่ต้องนำไปแช่เกลือก่อนเมื่อกี้เห็นไหม

เมื่อสักครู่เมื่อสักครู่โอ้พูดไม่ถูกแล้ว

เพื่อเป็นการล้างพิษเศษดินอะไรพวกนี้ออกไปก่อนนะ

แล้วก็ส่วนตัวที่ยังทานไม่ได้ยังตัวเล็กเนี่ย

เพื่อที่จะเอามาไว้พอมันโตแล้วค่อยเอามารับประทานหรือว่าเอาไปขายนั่นเอง
ส่วนจำนวนที่นำไปขายนะครับ
เขาบอกว่าขายได้ราคาตัวละสองบาท สองบาท
ถือว่าชาวบ้านเขาเชื่อนะว่าถ้าทานแมงป่อง
จะช่วยรักษาโรคหอบหืดแล้วก็แก้หวัดได้อีกด้วย

ตายแล้วตอนนี้เป็นหวัดพอดีเลย

อะไปอีกหนึ่งจังหวัดคุณผู้ชมครับ
ในอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะ
ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เนี่ยจูงมือกันออกไปเลย
นำไฟฉายถุงพลาสติกขวดน้ำเปล่าแห่กันออกไปจับจักรจันทร์
ในเขตเทศบาลเมืองเบตงนะครับ
โอ้โหเขาบอกว่ามากันแบบเต็มที่เลยทีเดียว
บางคนใช้รถจักรยายนขี่ไปตามสถานที่ที่มีการตกแต่งแสงไฟเป็นสีต่าง

เจอแสงไม่ได้วิ่งไข่เข้าหาเลยทีเดียว

ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็จับออกมาได้จำนวนมากนะครับ

แล้วก็เพื่อที่จะออกมาผสมพันธุ์กันตามฤดูการของมันนั่นแหละ
แล้วก็ไปเกาะตามเสาไฟต่าง

พอจับมาแล้วก็ลงกระทะอย่างที่เห็นนะครับคุณผู้ชมครับ

นี่คือเมนูเด็ดของพวกเขาเลย
หรือว่าจะนำไปขายต่อให้กับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าตามร้านอาหารต่าง
เขาบอกว่าขายเนี่ยตัวละ สองถึงสาม บาทนะแต่ละคืนจับได้ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท
ก็เป็นอีกหนึ่งทางในการหารายได้เสริมครับ
ถูกต้องแล้วเมื่อสักครู่นี้เห็นพอดีในข้อความไลน์ที่ส่งมา
บอกว่าไข่แมงมันรสชาติมันจะออกเปรี้ยว นี่น้องเขาส่งมาพอดีเลยเห็นไหม อ๋อเหรอ
นี่ไงคนนี้ ก็น่าจะคล้ายกับไข่มดแดงหรือว่าตัวมดแดง
แต่มันใหญ่กว่าเยอะใช่แสดงว่ามันต้องเปรี้ยว เออมันก็ต้องมีความมันเปรี้ยว
เข็ดฟันกันเลยนะคุณผู้ชม อยากกินแล้วนะ
เห็นเรื่องการขุดหาของแปลกกันแล้วนะคะ
มากันที่ร้านอาหารบรรยากาศดีชิวกันบ้างดีกว่า

แล้วถูกต้องยังยังไม่ไปตลอดกินไปดูร้านอาหารกันก่อน
อยากไปแล้ว ใจร้อน อย่าเพิ่งอดใจก่อน

ไปดูร้านอาหารที่จังหวัดพังงาค่ะ
ร้านนี้นะคะเขานำไอเดียเก๋ในการตั้งโต๊ะไว้กลางลำทาน

หมดไม่ใช่ ไม่พา
วันนี้มันเป็นน้ำปริ่มเบา

ใช่สบายร่มเย็นนะคะ
ร้านนี้มีชื่อร้านว่าคลองคู่

ห่างจากถนนเพชรเกษมไปประมาณสองร้อยเมตรค่ะ
เข้าไปในสวนยางพาราอีกประมาณร้อยเมตรนะคะ

เป็นร้านอาหารเล็กมุงด้วยหลังคามุงจาก
อยู่กลางสวนยางพาราเลย

ลงน้ำนะเดี๋ยวปลาเขาจะตายหมดเข้าใจไหม

ด้านหน้าค่ะจะเป็นลำทานเล็กกว้างประมาณสามเมตร
อย่างที่เราเห็นลึกสี่สิบเซนติเมตรเท่านั้นเอง

เนื่องจากปริมาณน้ำจากบนภูเขาไหลผ่านลงมา
แล้วภายในร้านก็จะมีอาหารประมาณ

เรียงรายกันกลางลำทานใต้ต้นไม้
ขึ้นอยู่สองฝั่งแบบที่เห็นอย่างนี้นี่แหละ
เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่น

แล้วก็ได้เอาเท้าแช่น้ำ

นะได้สองต่อกันเลยทีเดียว
ขณะที่รอบโต๊ะก็จะมีปลาตัวเล็ก

ให้ความสนใจมารับประทานอาหารกันเต็มทุกวันเลย

ต้องโทรมาจองโต๊ะล่วงหน้านะ

ก็จะต้องเขาทำกันเป็นในอุตสาหกรรมครอบครัว
ก็เลยเป็นร้านเล็กน่ารักอย่างนี้

ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินี่แหละ
แต่จะเยอะในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์
กับวันหยุดนักขัตตะเริกนะคะร้านเปิดบริการมาได้เกือบหนึ่งปีแล้ว
กระแสการตอบรับจากลูกค้าก็ดีมาก
โดยร้านอาหารจะเน้นเรื่องความสะอาด
ไม่ให้ลูกค้าทิ้งเศษอาหารลงในลำทานโดยเด็ดขาด
และจะไม่ให้ทำลายธรรมชาติที่อยู่รอบด้วย
ที่ร้านจะรับลูกค้าได้เต็มที่ไม่เกินสี่สิบคน
เปิดบริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดเลย

ใช่แล้วน่าลองเนาะได้
อย่างที่บอกได้สองต่อทานอาหารอร่อยบรรยากาศดี
ได้ทำสปาปลา ไปด้วย
ก็ลองไปเที่ยวกันดูได้น่าจะเป็นอะไรที่

แล้วสั่งส้มตรงส้มตำอะไรมาทานโอ้โหบรรยากาศดีคุณผู้ชม
มีโอกาสไปลองเที่ยวกันนะครับ
ส่วนในช่วงนี้ตลอด กินใช่ไหม ตลอดกินมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหรอกันอยู่แล้วในช่วงตลอดกินกับนี่เลย
เขาบอกว่าเป็นเมนูเด็ดที่ฮิตมากในช่วงนี้กับใบชะคาม
ซึ่งเป็นของดีของจังหวัดสมุทรสงคราม
งงแล้วใช่ไหมผมเองก็ยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
แต่คนนี้เขารู้จักดีกับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม

ช่วงตลอดกินวันนี้ครับผมมาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
จะพามาชิมอาหารเลิศรสของที่นี่
ซึ่งนั่นก็คือใบชะครามที่ผมถืออยู่นี่แหละครับ
รสชาติของมันนะครับจะออกเค็มแล้วก็เปรี้ยว
ซึ่งเป็นพืชที่เกิดขึ้นตามแนวชายฝั่งทะเล

จะพบได้มากในจังหวัดสมุทรสงครามแห่งนี้แหละครับ

เมื่อนำใบชะครามสดไปปรุงอาหารแล้ว

พบทั่วไปตามชายฝั่งทะเลที่น้ำเข็มขึ้นถึง

กิ่งก้านอวบน้ำใบสีเขียวอมฟ้า

ปลายแหลมมีนวลจับขาวจำนวนมาก

ใบชะครามใช้เป็นตัวชีวัตดัชนีความเค็มของดินได้
โดยต้นชะครามที่ขึ้นในดินเข็ม

และยังมีสรรพคุณเป็นยาแก้ท้องผูกได้ด้วย
ประเสริฐแสงจันทร์กำนันตำบลบางแก้ว
อำเภอเมืองสมุทรสงครามบอกว่า

นิยมรับประทานมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย
อีกทั้งยังสามารถนำมาแปรรูปเป็นอาหารได้หลากหลายชนิด
และได้รับความนิยมจากบรรดานักท่องเที่ยว

พืชชะครามเนี่ยมันเป็นพืชที่เกิด
ในบริเวณ น้ำเค็ม
รสชาติของมันถ้าเด็ดมาจากต้นกิ่งสดเนี่ย

ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านเนี่ยตั้งแต่โบราณกาลมา

กรรมวิธีในการ ปรับปรุง

ขั้นตอนการนำใบชะครามมาประกอบอาหาร
เริ่มแรกนำใบชะครามที่เก็บมาล้างน้ำให้สะอาด

ก็นำมาต้มในน้ำเปล่าด้วยไฟปานกลาง
เพื่อให้ใบชะครามคลายความเค็มออกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที

แล้วนำไปขยำกับน้ำเปล่าอีกประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง
หรือบีบจนกว่าใบชะครามจะมีรสชาติจืดสนิท
พอได้ใบชะครามแล้วก็นำมาประกอบอาหาร
วันนี้จะเป็นเมนูแกงส้มกุ้งใบชะคราม
ส่วนผสมประกอบด้วยพริกแกงส้ม
น้ำมะขามเปียกน้ำตาลน้ำปลา

และที่ขาดไม่ได้คือพระเอกของเราใบชะครามนั่นเอง

หม้อมาตั้งไฟใส่น้ำสะอาดพอประมาณ
หลังจากนั้นก็ใส่พริกแกงส้ม
คนให้เข้ากันปรุงรสได้ตามใจชอบ
ใส่น้ำมะขามเปียกน้ำปลาน้ำตาล

หลังจากนั้นนำใบชะครามมาทอดกับไข่
พอสุกนำมาตัดเป็นชิ้นพอดีคำ
พอเสร็จนำใส่จานราดน้ำแกงส้ม

อกจากนี้ยังมีอีกหลากหลายเมนู

กินคู่กับน้ำพริกกะปิและปลาทูแม่กลอง
ยำใบชะครามใส่กุ้ง
ส้มปลากระบอกใบชะครามลาดน้ำกะทิ
ซึ่งแต่ละเมนูนั้นอร่อยมากจริงครับ

เดี๋ยวนี้ ก็มีชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบางแก้วเนี่ย
นะครับก็จะเด็ดยอดอ่อน
ไปขายนะครับไปขายให้กับร้านค้าที่รับซื้อเนี่ย
ก็เป็นพืชที่สร้างรายได้
แล้วก็เป็นพืช อเนกประสงค์ของของคนพื้นบ้านกันแล้วกัน
นอกจากอาหารทะเลของสมุทรสงคราม
อย่างเช่นปลาทูน้ำพริกปลาทูแล้ว

ที่ใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านจริงๆเนี่ย
ก็มีรสชาติเลิศรสไปอีกอย่างหนึ่ง
หากท่านผู้ชมท่านใดอยากไปลองลิ้มชิมรสของใบชะคราม
ก็สามารถไปได้ที่จังหวัดสมุทรสงคราม
หรือไปอุดหนุนร้านแสงจันทร์ของกำนันประเสริฐ
ที่อยู่ตรงข้ามกับที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้ว

เป็นร้านอาหารเล็กของครอบครัว
นำวัตถุดิบพื้นบ้านมาประกอบอาหาร
ใบชะครามที่หาได้ทั่วไปในพื้นที่
และพวกกุ้งหอยปูปลาที่จับภายในบ่อข้างบ้าน
รับรองว่าจะได้ชิมอาหารที่สดใหม่สะอาด
รสชาติดั้งเดิมแบบพื้นบ้านจริงครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน

ช่วงที่อิจฉาผู้สื่อข่าวเรามากที่สุดเลยคุณผู้ชมรวมถึงที่เราเห็น

เขาบอกว่าเขาเชื่อว่าจักรจันทร์เป็นยาบำรุงด้วย
ชาวมาเลที่มาแถวเบตง
เมื่อสักครู่อ่านเจอถือว่าได้ความรู้มาก

แต่ใบชะครามเมื่อสักครู่แหมอารมณ์คล้ายใบชะอม
ใช่ชะอมที่เขาชุบไข่ทอด ประมาณนั้น
ใช่แล้วคุณผู้ชมคะมาติดตามเรื่องราวดีๆกับปตทกันนะคะ
วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องความสำคัญของลำน้ำน่าน
ซึ่งถือว่าเป็นต้นกำเนิดสำคัญของแม่น้ำเจ้าพระยากันเลยทีเดียว
ส่วนช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยเรื่องราวสนุกกันต่อค่ะ
ช่วงเล่าเรื่องป่า สนับสนุนโดยปตท สวัสดีครับกลับมาพบกับผมแตงโมพรหมพิสุทธิ์ผิวอ่อนในเล่าเรื่องป่านะครับ
ท่านผู้ชมฮะแม่น้ำปิงวังยมน่านครับ
เป็นแม่น้ำสี่สายที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆนะครับ
ท่านผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแม่น้ำเจ้าพระยามาจากลำน้ำน่านครับ
ในอดีตนะครับจังหวัดน่านเนี่ยมีทรัพยากรป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์มากๆ
มีป่าไม้เนี่ยครอบคลุมนะครับหกล้านห้าแสนไร่เลยทีเดียวนะครับ
และนับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับป่าไม้น่านก็ได้ถูกทำลายไปนะครับ
เฉลี่ยแล้วต่อปีเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น ไร่ ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากๆเลยทีเดียวครับ
ไม่น่าเชื่อครับว่าพื้นที่ป่าเขาที่เขียวขจีเต็มไปด้วยป่าไม้จะกลายสภาพไปเป็นภูเขาหัวโล้น
จากการบุกรุกและทำลายป่าไม้อย่างต่อเนื่องยาวนาน
แต่สำหรับคนทั่วไปครับสิ่งหนึ่งที่จะสามารถช่วยเหลือได้คือการช่วยกันฟื้นฟูสภาพผืนป่า
ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมอย่างเร็วที่สุดครับ
จังหวัดน่านเป็นป่าต้นน้ำถ้าแม่น้ำน่านเนี่ยแห้งขอดเพราะสภาพของป่าไม้เนี่ยถูกทำลายไป
ปริมาณน้ำหรือมวลน้ำที่จะไหลสู่แม่น้ำเจ้าพระยาก็ย่อมจะลดลงตามไปด้วย
และก็ส่งผลกระทบต่อการใช้น้ำเพื่อการเกษตร
เพื่อการอุปโภคบริโภคของทุกจังหวัดตลอด
สำหรับการอนุรักษ์ต้นน้ำลำทาน

ลำน้ำน่านนะครับถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ

ตอนนี้หลายภาคส่วนก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ
แล้วก็เข้ามาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้แล้วนะครับ

ตอนนี้เนี่ยมีการจัดเวทีเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการจัดกิจกรรมนะครับ
อนุรักษ์ป่าไม้แล้วก็ฟื้นฟูธรรมชาติต้นน้ำลำทานของบ้านเราอีกด้วย
เพื่อนำไปสู่ความร่วมมือต่อไปในอนาคตครับ
ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์การเรียนรู้และบริการวิชาการเครือข่าย
แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจังหวัดน่าน
โดยมีปตทร่วมกับคณะวนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ซึ่งเป็นการปรับเปลี่ยนพื้นที่เกษตรเชิงเดี่ยว
ช่วยเพิ่มผลผลิตข้าวแต่ใช้พื้นที่น้อยลง
พื้นที่บางส่วนปลูกพืชแบบวนเกษตร
นอกจากนี้ยังมีการปลูกป่าธรรมชาติเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศ
และภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ปตทได้มีแผนการปลูกป่าในจังหวัดน่านเพิ่มอีกจำนวน สี่พันแปดร้อย ไร่
โดยจะนำไปสรุปผลเป็นงานวิจัยเชิงต้นแบบในการขยายไปยังพื้นที่อื่นๆ อีกต่อไปในอนาคต
การตัดไม้ทำลายป่านะครับนอกจากจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่นั้นๆโดยตรงแล้ว
ก็ยังส่งผลต่อระบบนิเวศทั่วประเทศไทยอีกด้วยนะครับ
ซึ่งเราหวังว่านะครับป่าน้ำน่านเนี่ยจะกลับมาเขียวชอุ่มดังเดิมในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ
และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมดูแลธรรมชาติรอบๆตัวคุณ เพื่อคนรุ่นต่อไปในอนาคต
แล้วกลับมาพบกันใหม่กับเล่าเรื่องป่าวันนี้ สวัสดีครับ สนับสนุนโด
ปตท พลังที่ยั่งยืน